จันทบุรีนะคะมีคนร้ายค่ะเข้าไปก่อเหตุงัดโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าใช้เวลาในการงัดนี่ถึงสามชั่วโมง
ที่บอกว่าสามชั่วโมงเพราะว่าเขาไม่ได้งัดจุดเดียว
เขางัดหลายจุดหลายอาคารนะคะ
สรุปสุดท้ายค่ะได้รถจักรยานยนต์ไปได้โน้ตบุ๊กไปสองเครื่อง
และเงินจากซองทำบุญ

ใช่ค่ะแต่ว่าภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้ค่ะ

เพราะว่าที่มา
แม้ว่า

แต่ว่าเห็นลางว่ามีบุคคลไปขโมยของในโรงเรียน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะที่คนร้าย
เข้าไปก่อเหตุที่โรงเรียนบ้านทัพช้างในอำเภอสอยดาว
ตำรวจรับแจ้งก็เข้าไปตรวจสอบห้องต่างที่ถูกงัด
ถูกลื้อทรัพย์สินได้แก่ห้องผู้อำนวยการ
ห้องพยาบาลก็โดนงัดห้องธุรการห้องทะเบียนห้องสมุด
ห้องเรียนต่างเกือบหมดทั้งโรงเรียนเลย
เขาถึงใช้เวลาสามชั่วโมงในการก่อเหตุทั้งหมดนะคะ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะพบเลยนะคะคนร้ายเดินเข้าไป
ใช้กุญแจไขห้องผู้อำนวยการก่อนช่วงตีสองกว่า
แล้วก็งัดกระจกบานเกล็ดด้านหลังห้องแต่ว่าไปติดลูกกรงนะคะ
ก่อนที่คนร้ายนี่เขาจะกลับไปเอากุญแจในกระเป๋า
ซึ่งต้องตรวจสอบว่ากระเป๋าที่เขากลับไปเอาเนี่ยมีกุญแจในโรงเรียนได้อย่างไรนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเขาก็ไปไขห้องอื่นอย่างใจเย็น
ใช้เวลานานสามชั่วโมงทั้งหมด
ถ้าห้องไหนไขไม่ออกนะคะเขาก็จะไปหาวัตถุต่างมางัด
จนสามารถเปิดห้องแล้วก็เข้าไปรื้อค้นสิ่งของไปได้
เงินสดหายไปในห้องห้องหนึ่ง
แต่ว่าเงินสดนี้เป็นเงินสดที่อยู่ในซองทำบุญของวัด
และก่อนที่เขาจะกลับเขาปัสสาวะทิ้งไว้เลยนะในห้องต่างนะคะ
สำหรับทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปทั้งหมดนี่นะคะ
นอกจากเงินในซองทำบุญแล้วมีโน้ตบุ๊กสองตัว

ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัว
ซึ่งมีหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
นี่เป็นภาพจากอีกหนึ่งเหตุการณ์
ซึ่งเด็กชายคนนี้ก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ที่จะนำเสนอเพราะว่าจะออกมาเตือนกันนะคะ

ช่วงใกล้เทศกาลฮาเรียรายอนะคะ
ผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด
จากเมื่อวานนี้ที่ยาลาค่ะเกิดเหตุประทัดระเบิด
ใส่มือเด็กวันเดียวกันสามคนและนิ้วขาดทั้งสามคนเลยนะคะ
เด็กทั้งสามคนอยู่ในอำเภอทั้งที่อำเภอบรรนังสตา
อำเภอลำใหม่และอำเภอยหา
ทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงอาการคล้ายคลึงกันเลยค่ะ
บาดเจ็บที่มือโดยเฉพาะนิ้วฉีกขาดจากสะเก็ดประทัด
และต้องตัดนิ้วทิ้งเพราะว่าไม่สามารถต่อได้นะคะ
ผู้ปกครองเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย
ชอบแอบไปซื้อประทัดลูกบอลมาเล่นจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ประทัดลูกบอลเนี่ยเสียงค่อนข้างดังและเขาค่อนข้างแรงนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจุดและโยนไม่ทันเนี่ยระเบิดในมือเลยนะคะ